ไปที่ร้อยเอ็ดคุณผู้ชมหนุ่มคนหนึ่งเขาโพสต์
ระบายความในใจของเขาขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่
ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งขับรถกระบะมา

ขับตามเหมือนจะทับเขาชนเขาให้ตายอะไรแบบนี้
ท้ายเหมือนจะบี้ชนให้ตายแบบนี้เนี่ยฮะรักลูกไม่ถูกทาง
ทีนี้คนนี้เขาแหกโค้งไปก่อนตัวเขาก็เลยรอด
ก็เลยขี่มาหาตำรวจที่โรงพัก
หลังจากนั้นไอ้คนที่เมาเนี่ยมากับพ่อ
พ่อเป็นอดีตตำรวจตอนที่มาเนี่ยเอาปืนมาด้วย

ลูกถูกจับมาช่วยลูกแต่เอาปืนมาด้วย
แต่ลูกเมาไงเออลูกตัวเองอะเมาแล้วเป็นผู้ต้องหา

แล้วพ่อเนี่ยเอาปืนมาข่มขู่เขาแบบนี้ไม่รู้ใหญ่มาจากไหน
เป็นคลิปผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อสีดำในมือก็ถือปืน

คือคนนี้คนที่อยู่ในห้องเนี่ยไม่ใช่คนพ่อคือที่เดินอยู่ข้าง

เดินไปเดินมาในมือก็ถือปืนอยู่

คาดว่าชายเสื้อแดงนั้นคงเป็นตำรวจแหละนะฮะ
ในคลิปนี้คือกล้องวงจรปิดในสพนแวงควงนะที่ร้อย
ก็บันทึกภาพมันตอนห้าทุ่มกว่าของวันศุกร์ที่ผ่านมา
ระบุบอกว่าไม่รู้ว่าใหญ่มาจากไหน
ลูกเมาขับรถไล่ชนมอเตอร์ไซค์ผม
ดูสภาพรถมันจะเอาผมให้ตาย
มาโรงพักพ่อก็ยืนถือปืนอยู่
ขึ้นโรงพักใหญ่จริง
ดีที่รถมันแหกโค้งก่อนไม่งั้นผมคงตายไปแล้ว

ถึงคุณจะใหญ่มาจากไหนก็ตาม
ก็บอกให้คนช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับ
นายบุญทันศรีแวงเขตเป็นเจ้าของโพสต์ก็บอกว่า

พยายามไล่บี้เขาขับชนเขามาไกลหลายกิโล
พยายามเรียกให้จอดแต่เขาไม่จอดเพราะว่ากลัวถูกป้น

กระบะคันนี้ก็ไม่ยอมเลิกลามเร่งเครื่องตาม
เสียหลักไปพุ่งชนกำแพงบ้านของชาวบ้านซะเอง
รับว่ากลัวมากเพราะว่าไม่รู้ว่าไล่ทำไม

เพราะว่าตัวเขาเองก็มีทำธุรกิจอยู่หลายอย่างเหมือนกัน
ตำรวจเองก็ไปรวบตัวคนขับกระบะมาที่โรงพักนะฮะ
แล้วก็จึงตามไปดูว่าคนขับกระบะเป็นใคร
เขาก็ตามมาให้ลูกน้องที่ร้านตามมาด้วยหลายคน
จากนั้นเนี่ยพ่อของคนขับกระบะก็ตามมาด้วย
ถือปืนเข้ามาดึงลูกชายเข้าไปในห้อง
แล้วก็เดินถือปืนกวัดแกว่งไปทั่วโรงพัก
ส่วนตัวบอกว่าจะเอาเรื่องอย่างถึงที่สุดเลย
เพราะว่าไม่ชอบคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้นะฮะ
ไปฟังเสียงผู้เสียหายกันหน่อยนะครับ ตามมาที่โรงพักพอมาถึงปุ๊บ เห็นพ่อเขามั้ง เขาก็ลูกน้องก็บอกว่าพ่อเขามีปืนด้วยนะพกปืนถือปืนด้วย มาถึงโรงพักปุ๊บ
ผมก็เดินขึ้นไป แล้วพ่อเขาเดินตามหลังมามาถึงก็ชักปืนอย่างเงี้ย แล้วก็ดึงลูกเข้าในห้อง ชักปืนแล้วก็เหมือนเป็นเจ้าของโรงพักอะไม่ถามเลยเหตุการณ์คือ เขาน่าจะ
คิดว่าลูกเขาโดนทำร้ายอะไรประมาณนี้เขาคิดว่าลูกเขาถูกอย่างเดียวแหละ
แต่เขาไม่รู้ว่าว่าลูกเขาตามไล่เหยียบผมอย่างนี้

ผมว่าจะฆ่าผมไม่ตาย

แต่ว่าเป็นอดีตตำรวจเพราะว่าเกษียณไปแล้ว
นี่เขาเป็นคนถือปืนที่อยู่ในคลิปนั่นแหละนะครับ

ตอนเกิดเหตุเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
รู้แต่ว่าลูกชายเมาแล้วไปชนกำแพงบ้านชาวบ้าน
แล้วมีกลุ่มคนจำนวนมากไปรุมลูกชายอยู่
ด้วยความกลัวรักลูกกลัวลูกถูกทำร้าย
รีบออกไปหาเอาปืนไปด้วยป้องกันตัว

แต่เห็นกลุ่มคนยี่สิบคนล้อมหน้าล้อมหลังลูกเขาอยู่

ที่จะต้องเอาไปแล้วเพราะว่า เหตุเกิดบอกว่าคนมวลชนกลุ่มคนประมาณเกือบยี่สิบคน กำลังจะมารุมทำร้ายลูก นะครับผมก็จำเป็นว่าในในในขณะที่เรามีมีอาวุธ
เอาไปกำแล้วพร้อมที่จะยิงนะเอามากำไว้เฉย แต่แค่ถือไว้มันก็มันก็ไม่ถูกแล้วอะเนาะ
มันก็เหมือนเป็นการข่มขู่โดยนัยยะทางทาง เนี่ยพฤติกรรมต่างๆเนี่ยแล้วลูกเด็กเป็นคนผิดด้วยไงไม่ได้ถามได้ถ่ายว่าใครถูกใครผิดเอาปืนไปก่อนนะฮะร้อยตำรวจเอกสายัน
เทียบธรรมเป็นรองสารวัตรสอบสวนบอกว่า
ก็ไม่เห็นว่าอดีตตำรวจคนนี้ถือปืนมาที่โรงพัก
วัยรุ่นหน้าโรงพักแล้วจึงไม่มีใครเห็น

เมืองต้นอดีตตำรวจคนนี้ถูกแจ้งข้อหาพกปืนในที่สาธารณะโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนลูกชายนั้นก็พบว่าปริมาณแอลกอฮอลนั้นเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดก็แจ้งข้อหาเมาแล้วขับไป
ส่วนคู่กรณีเองก็เตรียมที่แจ้งข้อเก่าหาพยายามฆ่ากับสองพ่อลูกคู่นี้ด้วยแล้วกัน
นี่ไงรักลูกไม่ถูกทางนะ